เรื่องของโควิดสิบเก้าที่ก๊อฟพูดไป

ดวงตาล่าสุดไม่มีแล้วใช่ไหมครับ

กรุงเทพมหานครไม่มีผู้ติดเชื้อ

อยู่ที่สองหลักเจ็ดสิบสองรายนะครับ
แต่ว่าปฐุมธานีก็ยังมีอยู่สี่สิบเจ็ดราย
แต่ว่าข่าวนี้จะต้องอ่านอย่างระมัดระวัง
เขาโพสต์บรรยายบรรยายยิบ

เพราะว่าโรงแรมนั้นเขาฟ้องแล้ว

เขาฟ้องท่านนี้แล้วที่โพสต์ไป
ผมยืนยันว่าผมอ่านตามที่ข่าวลง

เป็นประสบการณ์ที่แย่สุดตลอดสิบสี่วันของการกักตัว
มีภาพนิ่งเกือบห้าสิบภาพและคลิปอีกสี่คลิป
และคำอธิบายสิ่งที่เขาเจออย่างละเอียด
สภาพห้องที่มีน้ำรั่วจนต้องใช้แก้วน้ำมารอง
ผ้าคลุมเตียงคล้ายมีเชื้อรา
รสชาติอาหารเขาบอกว่ามันเค็มจนบางมื้อกินไม่ได้
ผู้โพสต์ระบุบอกว่ามาถึงไทยวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
โดยผู้เดินทางมาวันเดียวกับเขาถูกแยกไปสองโรงแรม
เขารู้สึกเสียใจที่ตัดสินใจผิดไม่จ่ายค่ากักตัวด้วยเงินของตัวเอง
เพราะโรงแรมที่เขาเข้าพักเขาบอกว่าเต็มไปด้วยยุง
แมลงสาปต้องซื้อยาฆ่าแมลงเองที่นอนก็อับชื้น
เชื้อราขึ้นเหม็นอับ อาหารเนี่ยเจอทั้งหนอนแมลงแมลงสาบ
ถ้าสั่งอาหารกินเองก็แพงมากผมย้ำทุกบรรทัศน์ว่าอันนี้เขาบอก
จึงต้องโทรหาสาธารณสุขบอกไปตรงบอกว่าพี่ช่วยชีวิตผมหน่อย
ช่วยจากตรงนี้หน่อยเจ้าหน้าที่ก็มาจัดการในสองชั่วโมงครับ
จัดการประชุมแก้ปัญหาเชฟรับปากจะปรับปรุงให้ดีขึ้น
แต่เรื่องความสะอาดนะครับช่วยไม่ได้ต้องเปลี่ยนห้องไปเรื่อยนะฮะ
วันหลังพี่เขาบอกว่าอาหารดูดีขึ้นจากกับข้าวอย่างเดียวก็มาเป็นสองอย่างบ้าง
แต่ก็ต้องเขียอาหารดูทุกวัน ในมื้อที่มีข้าวแกงมัสมันนะครับ
เขาบอกเขาเจอแมลงแต่เชฟบอกว่านั่นมันเป็นมอดที่ติดมากับข้าวเนี่ยนะฮะ
อันนี้มอดจริงอันนี้นะฮะแต่ว่าไม่รู้ยังไงถึงติดเข้าไปได้เชฟบอกไม่อันตรายหรอกนะฮะ
แต่วันสุดท้ายวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เขาบอกอาหารเที่ยงเป็นผัดมักกะโรนีอร่อยนะครับ
แต่เห็นขาแมลงสาปคุณผู้ชมช่วยดูหน่อยปุ้ยก๊อฟดูหน่อย
นี่ไง มันจะมีขนขนด้วยนะค่ะแมลงสาบเนี่ย โห
อันนี้รูปจากเขานะฮะ ตอนนั้นเขาบอกเขาตัวสั่นน้ำตาไหลขยะแขยง
ผมเปลี่ยนคำหน่อยละกันจะอาเจียนถึงคิดจะปล่อยผ่านแต่ก็ปล่อยไม่ได้จริง
เขายังโพสต์เปรียบเทียบกับสถานที่กักตัวอีกแห่งที่ป้าของเขาถูกแยกไปกักตัว
แตกต่างกันมากทั้งสภาพห้องที่สะอาดอาหารดีน้ำดื่มมีให้ครบสิบสี่วัน
แต่เขาต้องสั่งเพิ่มเองเพราะได้มาแค่สองขวดนะครับ
ทีมข่าวติดต่อไปยังคนโพสต์ครับชื่อว่า คุณ ดุลยวิทย์ พดุง แสงนะฮะคือถ้ารู้ว่ามันจะเกิดอะไร ขึ้นเราสามารถกักตัวได้
ยืนยันว่าไม่ได้คาดหวังจะได้อยู่หรูและไม่ได้ต้องการให้โรงแรมที่เป็นสถานที่กักตัวมีปัญหา
แต่ตอนหลังมีปัญหาซะแล้วล่ะครับเดี๋ยวเล่าต่อนะฮะ
แต่เขาบอกว่าอยากให้ปรับปรุงเพื่อไม่ให้ใครมาเจอแบบนี้อีกเอาฟังเขาเล่าครับ ที่ทำสเต็กไวที คือ
มันเหมือนเรื่องตลกนะครับที่ผมโพสต์แต่คือเอาจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ตลกเลย ถ้าแบบเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอะไรเงี้ยคือผมก็เข้าใจว่าเอ่อมันมีแบบ
ความคิดเห็นเป็นสองฝ่ายทั้งฝ่ายที่ออกเห็นใจแล้วก็ฝ่ายที่แบบเออแบบซ้ำเติมว่าเออเราไม่แบบไม่ได้
จ่ายค่ากักตัวอะไรก็ คือความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ฟรีนะครับ ที่แบบที่เราไปพักแบบเนี้ย
คือในแบบมาตรฐานของเรานี่คือต่อให้มันฟรีหรือไม่ฟรี
มันไม่ควรที่จะมี สิ่งแปลกสิ่งแปลกปลอมอะไรอย่างนี้
เข้าไปในอาหารนี้มันไม่ใช่อยู่แล้วขาบแมลงสาบอะไรอย่างนี้
มได้ฟังพี่เขาก็ก็มีประเด็นอยู่หลายประเด็นเหมือนกัน
ขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบโรงแรมในโพสต์ครับ
ประตูปิดฮะประตูด้านหน้าปิดแล้วก็ไม่ได้มีการชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด
แต่พอประมาณสักสี่ทุ่มได้ครับสี่ทุ่มครึ่ง
โรงแรมโพสต์ประกาศในเพจของโรงแรมชี้แจงว่า
การโพสต์ต้นเรื่องทำให้โรงแรมเสื่อมเสีย
ได้แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องที่สร้างความเสียหายให้กับโรงแรม
ทั้งทางแพ่งและทางอาญาแล้ว
เรื่องนี้ก็คือมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คือคนที่มาจากต่างประเทศก็มีโอกาสเลือก
รัฐจัดให้แล้วรัฐเป็นคนจ่ายเงินให้หัวละพันสองต่อวัน
คือท่านเลือกโรงแรมได้ท่านอยากจะเอาที่มันดีหน่อย
ใกล้บ้านท่านเดี๋ยวครบสิบสี่วันแล้วจะกลับบ้านง่าย
หรืออะไรยังไงอันนี้แต่ท่านต้องจ่ายตังค์

นะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิของท่านด้วยแหละนะฮะ